มาดูเหตุหมาหวงเจ้าของคุณ
เจ้าพิษบูหน้าตาแบบโอ้โหหล่อเหลาเหมือนกันนะ
ชื่อเจ้านาซีแต่ปรากฏว่าหวงเจ้าของ
เพราะเจ้าของดันเอาอาหารไปให้หมาจรจัด

เจ้านาซีแทนที่จะไปกัดหมาจรจัดไปกัดเจ้าขาว
ปรากฏกัดคุณป้าเจ้าของซะเลยเพราะหวงฮะ
ไปดูตอนคุณป้าถูกกัดแล้วคุณป้าได้รับบาดเจ็บเลือดไหลเลยนะฮะ

หมาอีกตัวมันก็มันก็จะมาต้อนรับอย่าง

แย่งเจ้าของกัน

อีกตัวพี่ก็เลี้ยงไว้ด้วยกันเหรอฮะหรือไง ไม่ไม่

อ๋อ คุณยายรักคุณยายคุณยายนอน เหมือนมันอิจฉาเลยฮะ ใช่ถูกแล้วมันกับผมขา

โอ้โหคุณดูอาการคุณป้าสิฮะเลือดไหลออกแขนเลย
แล้วก็คุณลุงซึ่งเป็นสามีให้คุณป้านอนหนุนตักเจ้าหน้าที่
พยาบาลก็ต้องประถมพยาบาลไปด้วยนะฮะ
กรณีนี้มันเป็นเรื่องของหมาหวงเจ้าของหมาแย่งเจ้าของ
อย่างที่คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่ามันมีหมาหลงมาตัวหนึ่งนะ
ชื่อเจ้าขาวนะฮะซึ่งเป็นหมาที่คุณป้าคนนี้
จริงก็เอาข้าวเอาน้ำให้มันกินนะมันเป็นหมาจรจัดให้คุณ
ก็ดูแลมันมาเหมือนกันแต่ที่บ้านเลี้ยงเจ้านี้ไว้
คุณเจ้านาซีหน้าตาหล่อเหลาเลย
เจ้านาซีคงเห็นว่าป้าไปเล่นกับเจ้าขาว
เจ้านาซีก็เลยหวงคุณหวงเจ้าของแต่ไม่กัดเจ้าขาวนะ
มากัดป้าแทนนี่เจ้าขาวเจ้าขาวมันก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้แล้วคุณนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองของเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่หน่วยพยาบาลฉุกเฉินกู้ภัยฮุกสามหนึ่งของโคราช

คุณป้าที่บาดเจ็บคือคุณป้าสุภาพรหวังจุนกลาง

ในซอยทะเกิงพลที่ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะ
ถูกสุนัขที่คุณป้าเลี้ยงไว้แหละฮะเจ้านาซีกัดจนเป็นแผลเวอะหวะ
มีเลือดไหลนองพื้นอาการสาหัสนะครับ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพราชศรีมา
คุณลุงเอกคุณลุงเอกเป็นสามีของคุณป้าสุภาพร
เล่าให้ฟังแบบนี้ บอกว่าสุนัขพิษบูตัวต้นเหตุ
ชื่อว่าเจ้านาซีจริงเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะแต่อ้อนต่อออดน่ะ
จนตอนนี้อายุเจ็ดขวบแล้วเขากำลังจะเข้าสู่วัยหนุ่มไหมคุณ
ร่างกายก็กำยำแข็งแรงเลยล่ะก็ปล่อยวิ่งเล่นเฉพาะบริเวณบ้านเนี่ย
มีรอบรั้วขอบชิดรั้วรอบขอบชิดนะแต่ไม่เคยปล่อยออกไปนอกบ้าน
เพราะกลัวว่าจะไปกัดคนอื่น ก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้าสุภาพรเนี่ย
ดันไปแบ่งขนมให้หมาจรจัดตัวหนึ่งเป็นหมาจรหมาหลง
มันชอบมาหาป้าป้าก็ใจดีในการเลี้ยงหมาใช่ไหม
นอกจากเลี้ยงนาซีแล้วก็แบ่งข้าวให้เจ้าขาวมันกิน
ปรากฏว่าตอนนั้นแหละนี่นี่เจ้าขาวนะเจ้าขาวเนี่ยกำลังจะได้กินข้าว
จากคุณป้าสุภาพรปรากฏว่าเจ้านาซีมันเกิดความหวง
อิจฉาริสยาหรือว่าไงก็ไม่รู้กระโจนกัดฮะไม่ได้กัดเจ้าขาว
แต่กัดคุณป้าสุภาพรขย่ำจมเขี้ยวไม่ยอมปล่อยเลย
คุณลุงต้องใช้เหล็กนะคุณงัดปากมันออกดึงกระชากคอมันออก
ยอมปล่อยคุณป้านะฮะแล้วก็รีบเอาไปขังไว้ในบ้าน
ไม่ยอมให้เข้าใกล้เด็ดขาดฮะมันก็ยัง แง่อยู่เลย

บาดแผล ที่แขนที่ไหล่เนาะ ใต้ไหล่ระหว่างข้อศอก

หมอเขาจะไม่เย็บหรอกแผลมันเยอะ
ถามว่ามันถึงขนาดเละ แต่กระดูกไม่เป็นไร
กระดูกนี้ยังโชคดีที่กระดูกกำลังใจแกดี
สำหรับ นาซี สุนัข
รอให้ปรึกษากับตัวแกก่อนเพราะว่าแกเป็นคน รักหมาเนาะ อะแยกสองเรื่องก่อนฮะเรื่องของอาการของคุณป้า
พรนะคุณนะคุณลุงเอกก็บอกว่าโอ้โหนาซีเนี่ยมันกัดแขนของคุณป้าถึงช่วงไหล่จนบาดแผลบาดแผลฉีกขาด
แผลลึกแล้วก็เยอะมากคุณ แผลเละเลยอะจนหมอเนี่ยไม่สามารถเย็บได้นะครับ
แล้วก็ต้องวินิจฉัยว่าจะทำยังไงดี
แต่ว่าโดนกัดไม่ถึงกระดูกแขนก็เลยไม่หักนะฮะ
ส่วนเจ้านาซีมันกัดเข้าคอของคุณป้าด้วยคุณ
แต่ยังโชคดีตอนนั้นไม่รู้ปัดป้องกันยังไง
มันกัดไม่เข้าถ้ากัดเข้าคอนะคุณ
ภรรยาของลุงจะเสียชีวิตนะคุณลุงบอกแบบนี้
แต่ตอนนี้ภรรยาพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ

ต้องคิดต่อว่าจะทำยังไงดีกับเจ้านาซีตัวนี้
ที่ผ่านมานะเจ้านาซีมันก็คุ้มดีคุ้มร้ายล่ะคุณ
บางครั้งก็นิสัยดีดีแต่บางครั้งก็ดุร้ายฮะ
เมื่อปีห้าแปดนะคุณย้อนกลับไป
ตอนมันยังเด็กอยู่เลยอะเพราะตอนนี้มันเจ็ดขวบใช่ไหมปีห้าแปดก็เท่ากับมันขวบเดียวเองนะครับเคยกัดขาซ้ายของลุงเหมือนกันตอนนั้นโอ้โหขนาดมันเป็นเด็กนะเขี้ยวมันคม
มากลุงเนี่ยได้แผลใหญ่มาแผลหนึ่งแล้วมันเคยไปกัดหมาบางแก้วที่เลี้ยงไว้ในบ้าน

กระทั่งครั้งนี้แหละมากัดภรรยาอาการสาหัส
หลังจากนี้ก็คงต้องปรึกษาภรรยากันก่อนแหละ

เห็นขาของคุณลุงไหม?

เคยถูกย่งถูกเย็บมาแล้วครั้งหนึ่งนะ

ขณะตอนนั้นมันแค่อายุขวบกว่าแล้วคุณนะ
มันยังดุขนาดนั้นเลยนะครับ